เวลาหิวหิวคนเป็นแฟนกันเขาก็มาหาข้าวกิน

สาวๆเขาเลือกร้านกินไม่ได้สักกะที มันเลยเกิดเป็นฉาก ไม่รู้จะกินอะไรอะตัวเอง อะ ดูคู่นี้ปรึกษากันหน่อย เอาเอาเอาไปกันคน
โอ้โห นี่น่าจะเลือกมาสิบร้านแล้วมั้ง
ยังไม่ได้กินเลยอืมดูหน้าแกสิ

ทำไมผู้หญิงเลือกร้านอาหารกันนานจัง

ว่า เอ้ย แคลอรี่มันเป็นยังไง เราจะอิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของกินมันเยอะมาก ก็ดูไปเรื่อยๆ

ก็แค่มันมีแค่สามมื้อเราก็อยากจะเลือกแค่นั้นเองค่ะ
ก็ไม่ได้อยากเลือกนานแต่ว่ามันไม่รู้จะกินอะไรอะ
คือตอบไม่ได้ว่าจะกินอะไรแต่รู้ไงว่าจะไม่กินอะไร
แหมฟังงี้หนุ่มๆที่กำลังจะหิวตาย
คงจะอยากระบายความในใจอะไรหน่อย
แต่ถ้าบอกตรงๆ มีหวังกลับบ้านโดนแฟนตีหัวแน่
แทนอารมณ์ตอนผู้หญิงไม่รู้จะกินอะไร
มาให้หนุ่มๆเลือกเพื่อบอกแทนความในใจ
อะ พี่อยากบอกอะไรแฟนพี่มั่ง
กำลังเลือกร้านที่กินแล้วจะไม่อ้วนใช่ไหม

ถ้ามึงยังกินเยอะขนาดนี้อีอีอีอ้วน
หอมไหมล่ะ เดินเลือกร้านนานๆ ไปเลยจ้ะ เราไม่หิวเราไม่อือก็เหมือนทุกอย่างในชีวิตนี่แหละเอาที่สบายใจเลยจ้า เรื่องแค่นี้ต้องประชดกันด้วยเหรอ เขาแค่หิวเฉยๆอะ
นี้ไหม เอาแพงไปเหรอ ร้านนู้นล่ะ เอาถูกไปอีก

นี่เลือกร้านอาหารนะ ไม่ใช่เลือกสามี

เดินเลือกร้านมาสามชั่วโมงกว่า
กูหิวจะตายห่าอยู่แล้วถ้ากูมาคนเดียว
กูกินข้าวได้ สามมื้อแล้วเนี่ยแป๊บอย่างนั้นเลย

ส่วนใหญ่เขาเลือกหน้าไหนกัน กำลัง
เลือกร้านที่กินแล้วจะไม่อ้วนใช่ไหม

ถ้ามึงยังกินเยอะขนาดนี้อีอีอีอ้วน
แล้วคุณล่ะ เวลาผู้หญิงเลือกร้านอาหารไม่ได้
ผู้ชายอยากบอกอะไร